เกาะติดเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ทราบผลกันแล้ว อืม
ท้ายที่สุดวันนี้นะฮะคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
ไม่ได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
เสียงของที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยเสียงไม่ผ่าน

เสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงตามที่ต้องการ
ได้ไป สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง
ถูกต้องครับ ผล การ โหวตในวันนี้นะฮะ สองเ ก้า แปด
คุณพิธานะครับได้คะแนนเห็นชอบให้เป็นนายก สามร้อยยี่สิบสี่

ไม่เห็นชอบหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียง
งดออกเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเสียง

ถ้าดูเสียงเห็นชอบให้เป็นนายกเนี่ย

สวเนี่ยอย่างที่คุยกันมาตลอด
ว่าเขาต้องการหกสิบสี่เสียงใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วพักก้าวไกลเองก็บอกตลอดว่า
เสียงพอเสียงถึง อืมบอกมั่นใจว่ายังไงก็ถึงแน่
วันนี้ได้สิบสามเสียงนะฮะ
สสซีกของเขาเนี่ยสามร้อยสิบสองคน
ก็คือเรียกว่าทุกคนโหวตตามมติหมด
คนที่ไม่ลงคะแนนก็คืออาจารย์วันนอร์ ค่ะ ในฐานะประธานรัฐสภา
ไม่เห็นชอบเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเสียงสสนะฮะ
ซึ่งไม่ต้องตกใจว่าเอาหายไปไหนซีกนั้นเขามีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ย

แล้วมีสวไม่เห็นชอบสามสิบสี่กับไม่เห็นชอบอีกหนึ่งร้อย

สว ที่เห็นชอบไม่เห็นชอบและงดออกเสียง

หายไปไหนก็เอ๊ะก็มีคนไม่เข้านี่คะ
ลาออกไปหนึ่งที่เหลือไม่ร่วมประชุมเนี่ยสามสิบกว่าคน
เอาสามสิบเหรอคะในตอนแรกนึกว่าจะเป็นผบเหล่าทัพแค่ห้าคน
ไม่ใช่แค่พบเหล่าทัพที่ท่านติดภารกิจ

ท่านผู้ชมครับย้อนไปดูการประชุมในวันนี้หน่อยนะครับ
การประชุมรัฐสภานะครับสสว.
วาระสำคัญก็คือการลงมติโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะฮะ
เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้ง
เป็น นายกรัฐมนตรี เปิดประชุม มา ท่านประธานคะสอง เก้า แปดแสด
ปรึกษาหารือแจ้งระเบียบวาระอะไรต่างแล้ว
ก็ให้เสนอกันเลยว่าใครจะเสนอให้ใครเนี่ยได้เป็นนายกบ้าง

มีเสนอชื่อเดียวนะครับนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้ว
หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยสสจังหวัดน่าน
ลุกขึ้นเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
สอสอบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของพรรค ก้าวไกลให้เป็นนายกรัฐมนตรี อนุญาตท่านประธานใช้
ก็มีผู้รับรองอะไรเรียบร้อยจากนั้น
ก่อนจะโหวตกัน ว่าจะเห็น ชอบไม่เห็นชอบ เสนอชื่อ บุคคลซึ่ง
ประธานในที่ประชุมก็เปิดโอกาสให้สมาชิกเนี่ย

ตามข้อ ตกลง ที่เคยตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า และ

ก็คือสสเนี่ยเอาไปสี่ชั่วโมงสวอีกสองชั่วโมง
แยกย่อยในส่วนส ส แบ่งเป็นซีก เป็น บุคคลซึ่ง มีดุ

ทีแรกคิดว่าจะโหวตสักประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา

อาจารย์วันนอบอก สิบเจ็ดนาฬิกาอภิปรายไม่เสร็จ
อะไรยังไงก็ต้องโหวตกันแล้วนะ
วันนี้โหวตตั้งแต่สิบห้านาฬิกากว่า

สวใช้เวลาเต็มแม็กซ์สองชั่วโมง
ซีกสามร้อยสิบสองเสียงของพักเก้าไกลก็ใช้เวลาเต็ม
เขาต้องชี้จงชี้แจงอะไรของเขาด้วย
ซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเนี่ยเหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงนะฮะ

ร้อยยี่สิบสอง คือมีมี คนขึ้นอภิปรายน้อยมาก
จากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับก็มีการโหวตกันนะฮะ

มีผู้มาร่วมประชุม เจ็ดร้อยสิบห้า คน
สสเนี่ยมาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับ
แล้วก็มีสวมาประชุมเนี่ยสองร้อยสิบหกคน
รวมเจ็ดร้อยสิบห้าคน

สวนี่โอ้โหขาดไปนี่สามสิบกว่าคนนะครับทุกผู้ชม
ออกหนึ่งคนก็คือนางสาวเรนูตังขจิวางกูลนะฮะ
ซึ่งลาออกไปแล้วก็มีผลการลาออกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
สวมาประชุมสองร้อยสิบหกคนนะฮะขาดไปสามสิบสี่คน
เวลาประมาณสิบหกนาฬิกานะครับ
อาจารย์วันนอร์ก็ได้เปิดให้สมาชิกเนี่ย
แสดงตนเพื่อนับองค์ประชุมนะฮะองค์ประชุมนี่ครบถ้วนนะครับ
จากนั้นก็ให้เริ่มการลงคะแนนโหวตนายกแบบเปิดเผย
โดยตกลงกัน เรียบร้อย ก่อนจะ โหวต เห็น ชอบค่ะ
ให้ใช้คำว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบ

เพราะมีคุณพิธาคนเดียว
ให้ประกาศมติของตัวเองว่า จะลงให้แบบไหนนายกันนพธ
พรรคพวิน หนึ่งร้อยสิบสี่ นายชลน่าน ศรีแก้ว เห็นชอบครับ สามร้อยสิบหก พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ

นายพิธาลิ้มเจริญรัฐ

นายอนุทิน ชาญวีรกูล

นายชนน่าน ศรีแก้ว
ก็จับตากันดูอยู่นะฮะว่า
ตกลงพักพลังประชา รัฐหรือว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ย สามร้อยสิบหกพล

ถ้าฟังจากนี่ฮะบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์ไม่เห็นชอบ นายพิธา
คุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทยไม่เห็นชอบ
ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ใช้คำ ว่างด ออกเสียง นะครับ หก ร้อยเก้าสิบเจ็ด
จากนั้นพอโหวตกันเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ประชุมตอนที่กำลังสรุปผลเพื่อตรวจคะแนน

นายนพดลมาสศรีสสสุพรรณบุรีพักชาติไทยพัฒนา
ชอบ อ่าแต่
ทางซีกนี้เขาไม่ได้อยู่สามร้อยสิบสองใช่ไหม ใช่ค่ะ
อยู่ ร้อยแปดสิบแปด ค่ะ โหวตกันเสร็จกำลังตรวจคะแนนนับคะแนนกันอยู่
นี่ฮะเมื่อสักครู่นี้ทางฝั่งเพื่อไทยขึ้นมาประท้วง
เพราะคุณนพดลบอกท่านประธานครับผมขอเปลี่ยนหน่อย

เหรอคะ ตอนนั้นมันตกใจ บอกเห็นชอบขอแก้คำโหวตหน่อย
ขอแก้คำโหวตนี่นะฮะ

ถ้าผิดไปจากเดิมขอให้กรรมการเปลี่ยนด้วยนะครับ
มีสมาชิกบางคนที่เขาก็ลุกขึ้นประท้วงนะครับ
อย่างคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะฮะสสพักเพื่อไทยนะครับ
บอกการวินิจฉัยแบบนี้เนี่ย มัน จะทำให้ กลายเป็นบรรทัดฐานใน อนาคต นะ เห็นเห็นชอบอยู่ ไปแล้วสองชั่วโมง เนี่ยน
เดี๋ยวมันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นภายหลังที่มาแก้ไขการโหวตแบบนี้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อเนื่อง ที่กระบวน
ได้ออก เสียงลงคะแนนใหม่แล้วก็ขอให้ ถ้าปิดไปจากเดิม

เชิญครับคุณนพดลครับ ครับ
ผมนพดลมาศรีลำดับที่
จากเดิม เห็นเห็นชอบอยู่ครับ
แต่ขอเปลี่ยนแปลงเป็นงดออกเสียงครับ
การลงมติของตน นี่ถ้าคะแนนปริมๆกันหนึ่งคะแนนสองคะแนนมาเปลี่ยนเนี่ยนะครับ
เรื่องใหญ่เลยนะครับท่านประธานเราเดินต่อไม่ได้เลยนะครับ

เราอยากจะให้มีบรรทัศน์ที่ดี
ต่อจากนี้ต่อไปในการประชุมของพวกเราอีกสี่ปีข้างหน้า
ผมอยากจะให้ท่านประธานยึดหลักว่าการลงมติไปแล้ว

ไม่ใช่ว่าลงมติเสร็จแล้วจะมาเปลี่ยนกันทีหลัง

แล้วคุณนพดลก็แจ้งมาก่อนหน้านี้แล้ว
ว่าจะขอ เปลี่ยนเพราะว่าขานผิด รัฐธรรมนูญ มา
เพียงแต่ว่าได้รอเวลาให้ ลงคะแนนโหวตกันครบเจ็ดร้อยกว่าคนก่อน หนึ่งนะครับ
แล้วถึงมาแก้กันตอนหลังนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับมีการตรวจนับคะแนนนะครับ
แล้วนายวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภา
ก็ได้ประกาศผลคะแนนให้กับที่ประชุมทราบนะครับ โดยที่ประชุมรัฐสภาวันนี้มีมติเห็นชอบ
ให้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี สามร้อยยี่สิบสี่ คน ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน
งดออกเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคน รวมคนที่ลงคะแนนกันทั้งหมด นี่นะฮะ เจ็ดร้อยห้าคน
เท่ากับว่าคะแนนเสียงเนี่ยไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะฮะของที่ประชุมรัฐสภาคือเขายังไงก็ต้องยึด
ขึ้นไป นี่สามร้อยเจ็ดสิบหกนะฮะ จากเจ็ดร้อยห้าสิบแม้จะลาออกคนหนึ่งเหลือเจ็ดร้อยสี่สิบเก้านะครับ
ก็ไม่ถึงนะฮะเสียงไม่ถึงขาดไป ห้าสิบสองเสียงนะครับ

เป็นอันว่านายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ได้รับคะแนน เห็นชอบไม่มากกว่า
กึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ทั้งสองสภาครับ
ดังนั้นจึงถือว่ามติที่ประชุมไม่เห็นชอบ

หลังจากนั้นก็จะเป็นบรรยากาศในที่ประชุมรัฐสภา

ผมก็พยายามฟัง ต่อว่าเขาจะ มีการนัดหมายการโหวต ครั้งต่อไป ไหม เป็นอันว่า ให้เป็นนายก รัฐมนตรี

ในเมื่อยังไม่ได้นายกใช่ไหม

ตกลง ท่านประธาน จะนัดใหม่วันไหนแบบไหนอย่างไรวักหนึ่ง นะครับ
ยังไม่มีการนัดหมาย อะไรนะฮะก็ประธานก็ปิดประชุมเลยนะครับ ครับกราบเชิญสมาชิกทุก ท่าน เรค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอฟังกันต่อไป
ว่าจะมีหนังสือการแจ้งนัดประชุม
เมื่อไหร่แต่ที่อาจารย์วันนอเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
ก็คือจะคือวันที่สิบเก้ากรกฎาคม

แต่มันต้องคุยกันก่อนไม่รู้ว่ามันจะ ติดเกินไปหรือเปล่ามาตรา
นะสิบเก้ายี่สิบ แต่สิบเก้านี่วันพุธใช่ไหมคะ?

มีเรื่องอยู่ เรื่องหนึ่ง ล้มล้างการปกครองรับ เข้าวาระแล้ว ในประการ แรกหลังจาก ที่ได้ม

คุณผู้ชมมาดูการโหวตดูคะแนนโหวตวันนี้
แบบรายพักการเมืองกันหน่อยดีไหมคะ
ใครโหวตเท่าไหร่ยังไงกันบ้างนะคะ
ไปดูก้าวไกลก่อนก้าวไกลนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ
มีสมาชิกสอสอหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งเห็นชอบทุกที่นั่งนะคะ
เพื่อไทยมีสอสอหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่ง
ก็เห็นชอบหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดทั้งหมดเหมือนกัน
พรรคประชาชาติจำนวนสสเก้าที่นั่งเห็นชอบ
หลายคนตกใจเอ๊ะทำไมมีงดออกเสียง
อาจารย์วันนอร์นะคะ เป็นประธานรัฐสภาซึ่งท่านก็ชี้แจงอยู่แล้วว่าเพื่อความเป็นกลาง ครับ

ไทยสร้างไทยมีสสหกที่นั่งเห็นชอบทั้งหมด
พรรคไทยรวมพลังมีสสสองที่นั่ง ก็เห็นชอบทั้งหมดเหมือนกัน
เสรีรวมไทยมีสสหนึ่งที่นั่ง เห็นชอบทั้งหมด
พักเป็นธรรมสสหนึ่งที่นั่งก็เห็นชอบ
พรรคสังคมใหม่สสหนึ่งที่นั่งก็ลงคะแนนเห็นชอบเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นแปดพักร่วมถือว่าทิศทางไปทางเดียวกันหมด

ส่วนพักที่ลงคะแนนไม่เห็นชอบค่ะไปดูภูมิใจไทยกันก่อนนะคะ
ภูมิใจไทยมีสสเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่ง ไม่เห็นชอบเจ็ดสิบนะคะ
ขาดประชุมไปหนึ่งคนคือคุณศักดิ์สารำสสบุรีรำพรรคภูมิใจไทย
แปลว่าทั้งพักไม่เห็นชอบ
พลังประชารัฐสสสี่สิบเอ็ดที่นั่งไม่เห็นชอบทั้งหมดเช่นเดียวกัน
รวมไทยสร้างชาติสสสามสิบหกที่นั่ง ไม่เห็นชอบทั้งหมดเหมือนกัน
ประชาธิปไตยใหม่สสหนึ่งที่นั่งไม่เห็นชอบ
พรรคท้องที่ไทยมีสสหนึ่งที่นั่งไม่เห็นชอบ
ส่วน เมื่อสักครู่นี้คือประชาธิปัตย์นะคะ
เมื่อกี้ประชาธิปัตย์นะคะ สสยี่สิบสี่ที่นั่งงดออกเสียงทั้งหมด
นี่ค่ะ อ๋อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะคะ งดออกเสียงทั้งหมด
ซึ่งอันนี้ก็มติพักที่เขาประชุมกันออกมาแล้ว
ชาติไทยพัฒนาค่ะ สสสิบที่นั่งงดออกเสียงทั้งสิบคนเช่นเดียวกัน
ชาติพัฒนากล้าสสสองคนงดออกเสียงทั้งสองคนค่ะ
พรรคประชาธิปไตยใหม่สสหนึ่งคนงดออกเสียง
พรรคครูไทยเพื่อประชาชนสสหนึ่งคนก็งดออกเสียงเช่นเดียวกัน
พรรคใหม่สสหนึ่งคนงดออกเสียงนะคะ ครับ
พักท้องที่ไทยสสหนึ่งคนลงคะแนนไม่เห็นชอบค่ะ

ก็เป็นไปในที่ที่เขาเคยแถลงเอาไว้ก่อนหน้านี้เหมือนกัน

แต่คำว่าไม่โหวตให้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุกันว่า
จะไม่โหวตให้ด้วยการลงมติไม่เห็นชอบหรือจะงดออกเสียง
แต่วันนี้มันก็ชัดนั่นแหละว่าในซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงที่เขาไม่ให้เสียงเนี่ย
ถึงขั้นไม่เห็นชอบเลย หรือจะแค่งดออกเสียง
อย่างภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐอันนี้

นี่นะฮะถ้าแยกย่อยออกไปอีกนะครับ
สสสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยเห็นชอบให้สามร้อยสิบเอ็ดไม่เห็นชอบหนึ่งร้อยสี่สิบแปดงดออกเสียงสี่สิบ
สวมาสองร้อยหกนะฮะที่เหลือไม่ได้มานะครับ ค่ะ
เห็นชอบ สิบสาม ไม่เห็นชอบ สามสิบสี่ งดออกเสียง หนึ่งร้อย
รวมแล้วตัวเลขก็จะเป็นแถบด้านล่างสุดนะฮะ ค่ะ
ถ้าเรามีภาพตอนที่อาจารย์วันนอร์ประกาศผล การ ตรวจนับคะแนนเสร็จ ในที่ประชุมรัฐสภา
ก็จะมีภาพของบรรดาแกนนำพักเก้าไกล นะฮะให้เป็น
ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน กึ่ง
เดี๋ยวไปฟังคุณพิทาให้สัมภาษณ์ก่อนกันแล้วกันนะครับ
หลังจากประชุมเสร็จนะครับทุกผู้ชมครับ คุณพิธาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
โดยบอกว่าขอยอมรับผลการลงคะแนนที่ออกมา
แต่ยืนยันจะไม่ยอมแพ้ จะเดินยุทธศาสตร์รวบรวม เสียงส วในการโหวตครั้ง ต่อไป มติที่เกิดขึ้นก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชน ว่าเรา ยอมรับ แต่ว่าเรายังไม่ยอม
พร้อมย้ำว่ายังยืนหยัดไม่ลดเพดานในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เพราะเป็นสิ่งที่สัญญากับประชาชนไว้ในการหาเสียง
แล้วก็เชื่อว่าจากนี้ไปก่อนจะถึงการนัดโหวตในครั้งต่อไปเนี่ย
ยังมีเวลาในการไปพูดคุยทำความเข้าใจกับสสและสวที่ไม่ให้คะแนน
แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคุณพิธาบอก
อย่างน้อยการประชุมในวันนี้เนี่ยก็ได้อภิปรายได้ทำความเข้าใจกันนะครับ

ผลลงมติที่เกิดขึ้นก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเรายอมรับแต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้นะครับ
แล้วก็ยอมรับว่ายังไม่ถึงมติที่สามเจ็ดหกได้ออกมาสามสอง
แล้วก็ ตามที่เราเคยคิดคาดการณ์กันไว้เนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่ามีการกดดันวุฒิสภาเยอะนะครับ
แล้วก็ที่ไม่มาประชุมก็เกือบสี่สิบกว่าคนด้วยกัน
เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็อาจจะไม่ตรงตามที่เราคาดการณ์ไว้นะครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ
เราก็จะใช้เวลาในการหายุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงนะครับ

อย่างที่บอกว่าเราได้สัญญากับประชาชนไว้อย่างไร

วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้มีโอกาสอธิบายในสภาเสียทีหนึ่ง
ก็คงจะต้องมียุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงครั้งใหม่ต่อไป
แล้วก็จะเริ่มลงรายละเอียดนะครับ

แต่ว่าที่พูดได้ก็คือว่ายังไม่ยอมแพ้
แล้วก็จะใช้เวลานี้ในการหายุทธศาสตร์ในการรวบรวบรวมเสียงใหม่
เราเข้าใจชื่นชมแล้วก็อยากให้กำลังใจวุฒิสภานะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอขอบคุณทั้ง สิบสาม ท่านที่กล้าหา
แล้วก็ลงมติตามที่ท่านได้เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้
และในขณะเดียวกันก็คงต้องศึกษาศึกษาเพิ่มเติมว่าเหตุและผลอะไร
ที่ทำให้หลายคนไม่ได้มีโอกาสมาเป็นองค์ประชุมร่วมด้วยซ้ำไป
มีการเตรียมใจไหมครับว่าวันหนึ่งอาจจะต้องกลับไปเป็นฝ่ายค้านอีก

ครั้งที่เตรียมใจแล้วก็เตรียมสมองแล้วก็เตรียมแผนในการโหวตครั้งที่สองครับ
เตรียมแผนในการโหวตครั้งที่สอง
ถ้าดูตัวเลขเนี่ยขาดอีกห้าสิบสองเสียงนะฮะ

อยู่ที่ว่าจะไปหาเติมจากไหนเพราะว่าวันนี้ได้สวมาเติมให้สิบสามคนนะ

ดูบรรยากาศหน่อยหลังจากที่อาจารย์วันนอร์
ประกาศผลคะแนนว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายก

เสียงโหวตไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงเกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาในวันนี้ นี่นะฮะ

ใช่ค่ะบอกว่ายอมรับแต่ไม่ได้ยอมแพ้
เอ๊ะเรามีภาพในห้องประชุมของเรานี่ใช่ไหม อ่า
เดี๋ยวหาเจอเดี๋ยวให้ดูกันแล้วกันนะ
ไปดูความเคลื่อนไหวในโซเชียลกันสักนิดนึงแล้วกันนะ
อย่างที่บอกว่าคุณพิทาก็มีการโพสต์โซเชียลเอาไว้
บอกขอบคุณ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง
แล้วก็เป็นคำพูดแท็กไลน์วันนี้เลยแหละ ครับ พร้อมยอมรับแต่ไม่

ไม่ถึงฝั่งฝันแต่ก็จะเดินหน้าวางแผนยุทธศาสตร์รวบรวมเสียงใหม่

หมู่ถ่ายรวมกับสอสอที่ยกนิ้วโป้งชูขึ้นมานี่แหละ
แล้วก็ขอบคุณภาพจากไทยรัฐด้วยเห็นไหมคะ

คุณพิทาเขียนข้อความว่ายอมรับแต่ไม่ยอมแพ้
แล้วก็เป็นภาพเหมือนแบบแขนเบ่งกล้ามว่าจะสู้แบบนั้นนะคะ

เดินหน้าวางแผนยุทธศาสตร์รวบรวมเสียงกันใหม่
เป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตผมที่ได้รับการเสนอชื่อ
โดยสภาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประชาชน
ต้องขอขอบคุณทั้งสามร้อยยี่สิบสี่เสียงที่ให้ความไว้วางใจในตัวผม
รวมถึง สิบสาม เสียงของวุฒิสภาที่กล้าหาญ

ขอกำลังใจให้ความแน่วแน่ของพวกเราด้วยครับ
แล้วเจอกันใหม่แล้วก็เป็นอีโมจิรูปไฟลุกแบบนั้นนะคะ

ทวิตข้อความขอบคุณสวสิบสามคน
ที่โหวตเห็นชอบให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นะคะ
นี่ค่ะสิบสามคนที่ว่าเนี่ย
คนแรกคือศาสตราจารย์กิติคุณไกรสิทธิ์ตันติศิริน
แล้วก็มีพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา

พลตำรวจโทนัทธวัฒน์รอดบางอย่าง
นายพิสาร มานวพัฒน์
นายพีรศักดิ์พอจิตนายมณ์เทียนบุญตัน
สววัญชัยสอนสิริก็โหวตให้ตามที่พูดเอาไว้นะคะ

นายสุรเดชจิรัฐิติเจริญ

แล้วก็คุณประภาษีสุฉันทบุตรนะคะ

สววัญชัยถูกเรียกชื่อแล้วพูดคำว่า

แต่สววัญชัยก็บอกไว้ก่อนแล้วนี่
ใช่บอกว่ายังไงก็จะไม่กลับคำ
อ่า

นี่ค่ะ เพื่อไทยยึดมั่นหลักการประชาธิปไตย
ทุกคะแนนเพื่อไทยเพื่อประชาชน
ก็อย่างที่เห็นว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงของเพื่อไทย
โหวตพิธาลิ้มเจริญรัฐแบบไม่แตกแถวนะคะ
ส่วนทวิตเตอร์ของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

ทางทีมงานทวิตภาพการจับมือกับนายพิธา
ในการแถลงจัดตั้งรัฐบาลร่วมแปด

จับมือกันให้แน่นเดินหน้าต่อ
ตั้งรัฐบาลประชาชนให้สำเร็จ
พรรคไทยสร้างไทยขอขอบคุณแปดพรรคร่วมที่ทุ่มเท

ส่วนเจ้าตัวคุณหญิงหน่อยบอกตอนนี้

หลังจากที่คุณพิธาแถลงข่าวหลังผลโหวตออกมาแล้ว
ก็ได้มีการไปประชุมร่วมกับสมาชิกพัก
ที่ห้องประชุมในรัฐสภาทันทีค่ะ

หลังจากทราบว่าทางคุณพิธา
ไม่ได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ

นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสพรรคเพื่อไทย

เปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับทุกผู้ชมครับ
รับว่าผิดหวังกับผลคะแนนที่ออกมา
เพราะจำนวนเสียงที่เห็นชอบให้นายพิธาเป็นนายก
ถือว่าผิดจากที่คาดการณ์ไปมาก
จากนี้ไปต้องไปประเมินสถานการณ์

เพราะยังหวังว่าเหตุการณ์ต่างจะดีขึ้น
แม้ไม่ตรงตามความหวังเอาไว้
แต่อย่าเพิ่งท้อต้องสู้กันต่อไป
โดยหัวหน้าพักเพื่อไทยจะนัดหมายประชุมนะฮะ

ด้วยเสียงส่วนใหญ่ที่ประชาชนให้มา

ถ้าติดลมก็ไปไหนต่อไม่ได้
คุณธีรรัฐยังแสดงความขอบคุณไปยัง

เพราะว่าดีใจมากที่มีคนเห็นการเมือง
เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตนะครับ

ลงมติเห็นชอบให้กับนายพิธาเป็นนายก
แต่เสียงมันยังไม่พอยังต้องการเพิ่มอีก
จึงอยากเรียกร้องให้ออกมาช่วยกันให้ประเทศเนี่ย

รับว่ายังมีความกังวลว่าการโหวตรอบหน้าจะยังไม่ผ่าน
แต่ตอนนี้ก็เตรียมหาแนวทางพูดคุยกับสวไว้ต่อไป
หวังนะคะในผลคะแนนที่ออกมา
ว่าเดี๋ยวก็คงจะไป พูดคุยกันนะคะ
ประเมินถึงสถานการณ์จากเสียงที่ได้รับในวันนี้
แล้วก็คงจะหาแนวทางเพื่อที่จะนัดลงมติในครั้งต่อไป
นะคะก็หวังว่าเหตุการณ์จะดีขึ้นนะคะ
แม้ว่าวันนี้มันยังไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังก็ตามนะคะ
แต่ก็คิดว่าก็อย่าเพิ่งท้อนะคะสู้ต่อ
ค่ะ ในในส่วนของพรรคเพื่อไทยมีการเรียกประชุมสสไหมครับ
เอ่อ มีนะคะเมื่อสักครู่ทางท่านหัวหน้าบอกว่าเดี๋ยวคงจะคุยกัน
แต่ยังไม่ได้กำหนดวันที่ชัดเจนค่ะ
บรรยากาศวันนี้เชื่อว่าถ้าใครติดตามอยู่ในการอภิปราย
ในที่ประชุมเนี่ยนะคะ ดุเดือดทีเดียว ครับ
ก็จะมี ตัวตึงอยู่ หลายท่านใช้ คำนี้ดีกว่า ท่านประธานคะ สองเก้าแปด
โดยเฉพาะทางฝั่งรัฐบาลเดิมดูเดือดมาก
เรียกว่าฟาดกันแบบไม่ยั้งเลยนะคะ
มันมีประโยคตึงที่หลายคนฟังแล้วถึงกับอึ้งไปเลยก็มี
เอาคนแรกก่อนเลยที่ดุเดือดที่สุดแล้วมั้งคะในวันนี้
อันนี้ คนแรก สุดเลย ตอนที่ประธาน เปิดให้ อภิปราย กันได้แล้วเนี่ย รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเจตนาดี ต่อสถาบันพระมหา
หลายคนถึงกับงงไปเหมือนกันนะว่าอุ้ยมันเปิดเปรี้ยงขนาดนี้เลยเหรอ
ภูมิใจไทยใช่ไหมคุณชาดาไทเศษขึ้นก่อนเลย
ขึ้นก่อนคนแรกเลยสสอุทัยธานีย้ำจุดยืน
พักไม่สนับสนุนนายกและพักการเมืองที่แก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ประโยคตึงที่คัดมาให้ฟัง
สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกลไม่ใช่ทั้งหมดที่ต้องการแก้ไข หนึ่งหนึ่ง
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าถ้าพิทาได้รับเลือกเป็นนายก
จะไปลงนามกับต่างประเทศเพื่อให้ต่างประเทศสามารถฟ้องร้องสถาบันได้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยยอมไม่ได้
แล้วก็ถามกลับก้าวไกลว่า นี่ตั้งใจจะแก้หนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่คิดจะทำอย่างอื่นเลยใช่ไหม
ถ้าท่านแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
บ้านเมืองนี้จะสงบ บ้านเมืองนี้จะสงบ บ้านเมืองนี้จะเจริญ
วันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมาแล้วครับ
ท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไม่ได้เหรอ

ถ้าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้แล้วมันจะล่มจม

ท่านเสนอนโยบายสองสามร้อยข้อ
ท่านเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมือง

ท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้าม

วันนี้เนี่ยจะไม่ต้องไปชี้ที่สว.

ท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสอง

ทำไมท่านไม่ดูตัวเองบ้าง

ทำไมท่านไม่ลดลง

ล้านเสียงไม่ใช่เทวดา
ล้านเสียงไม่ใช่เทวดาเหรอคะ?

เมื่อกี้จะมีบรรยากาศที่ทางซีกของก้าวไกลเขาก็นั่งฟัง
นี่มีหลายประโยคของคุณชาดานะที่พูดออกมาปุ๊บก้าวไกลถึงขั้น

มันมีช็อตหนึ่งที่ คุณพิธา ถึงขั้นแบบ ตกใจ อะหน้า ตกใจ ออกเลยถ้าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ แล้วมันจะล่ม
แต่ว่าคงไม่ได้เอาช็อตนั้นมาออกอากาศไปดูในยูทูปเอานะคะ
คุณชาดาบอกด้วยว่าจะคัดค้านทุกทาง
ถ้าเป็นโจรก็ยอมเป็นโจรที่รักชาติปกป้องสถาบันด้วยหัวใจ
ถามกลับก้าวไกลว่าถ้าปล่อยให้คนด่าพ่อแม่ตัวเองแล้วไม่มีกฎหมายคุ้มครอง

ถ้าผมขอออกกฎหมายใหม่ยิงคนที่หมินสถาบันแล้วไม่ติดคุกบ้าง

มันต้องเป็นอย่างนั้น วันนี้เราอยู่ได้ นี่เห็นไหม
ถ้าท่านปล่อยให้คนด่าแล้วไม่มีกฎหมายคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์
ยิงกันระเบิดแน่เมืองเนี้ย
ประเทศไทยนี่แหละครับจะยิงกันชิบหายไว้ป่วงหมด
ผมอาจจะขอเขาว่า
ขอออกกฎหมายใหม่ ยิงไอ้คนที่หมิ่นสถาบันแล้วไม่ติดคุก ดีไหม
ดูคุณวิโรธดูคุณพิธา คุณโรมใช่ไหมคุณสิริ กัญญาถ้าท่านปล่อยให้ คนด่าแล้วไม่มีกฎหมายคุ้
ใช่ค่ะไอติมผลิต คือ คือทุกคนคือหยุดมือแล้วเงยหน้าขึ้นมามองคุณชาดาเลยว่าฮะ ยิงกันระเบิดแน่
หมด ผมอาจจะ ขอเขา ว่า เนี่ยคุณวิโรจน์เริ่มอ้าปาก ค้างแล้วนะ
นี่นี่ แม่ดูจังหวะนี้นะ
ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว วันนี้เรา ทุกคนคือหันมองหน้ากันแบบงงคุณพิธาคือตาโตเลยอะ ปกปักรักษา
ขนาดนั้นเลยเหรออย่างนี้เลยอะค่ะ อันนี้เปิดหัวคนแรก
คนแรกก็ปังแล้วไปคนที่สองดีไหมคะ
อันนี้สอสอนะในซีกสอสอสอสอค่ะซีกสอสอ
คุณสาตราศรีปานสสสงขลาพักรวมไทยสร้างชาติ
บอกพักของผมก็โหวต ให้คุณ พิธาไม่ ได้ ดำรงไว้ ซึ่ง ส
บันหลักของชาติ ดังนั้นเรา จึงไม่ สนับสนุนเพราะอะไร เพราะอุดมการณ์ ของรวมไทยสร้างชาตินี่ชัดเจนมาตลอด
ว่าไม่สนับสนุนนักการเมืองและพักการเมืองที่มีนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
การแก้ไข หนึ่งหนึ่งสองจะสร้างแต่ความแตกแยกให้สังคมไทยที่มี นโยบายในการ
ขอร้องอย่าเหยียบย่ำหัวใจคนไทยเลย
เพราะถ้า สิบสี่ ล้านเสียงพร้อมลงถนน อีก ยี่สิบ ล้านก็พร้อมเหมือนกัน
มีแต่สร้างความแตกแยก
ผมไปฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนบ้านผมนะครับ
คุณบอกว่าสิบสี่ล้านเสียงพร้อมจะลงถนน
อีกยี่สิบกว่าล้านเสียงที่ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
ผมบอกเลยว่าก็พร้อมยอมตายถวายชีวิต
เพื่อสถาบัน ชัยชนะบนซากปลักหักพังเนี่ย

ตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนไทย
ผู้ที่รักและเทิดทูลสถาบัน
จึงไม่ขอโหวตสนับสนุน

ขอให้คุณพิทากลับไปทบทวนหน่อยว่าทำไมคุณถึงโดนค้าน
ที่อภิปรายกันวันนี้เนี่ยเอาจริงไม่มีใครติดใจที่ตัวคุณพิธาเลยนะ
ติดใจอย่างเดียวคือนโยบายของก้าวไกลเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็การกล่าวอ้าง สิบสี่ ล้านเสียงตลอดเวลา
แต่ยังน้อยกว่าเสียงคนทั้งสภารวมกัน
ใช้คำนี้ค่ะว่าคุณจะข่มขืนสะพ้ายคล้อยตามตัวเองเหรอ
แบบนี้มันคือความไม่ปกติ อีก สิบเจ็ด พรรคการเมืองเขาไม่เอาด้วย มี
สิบสี่ ล้านเสียงและก็คลุมหมด อีก สิบเจ็ด พรรคการเมืองเขาไม่เอาด้วย ทบทวนตัวเองหน่อยได้ไหมครับว่า ติดขัดอะไรที่คุณพิธาโดนค้านตั้งแต่เช้าจนเย็น เสียงที่อ้างว่า สิบสี่ ล้านเสียงน้อยกว่าทั้งสภานี้ทั้งหมด กลับจะข่มขืนสภาเอาไปคล้อยตามตัวเอง
นี่คือความไม่ปกติครับ ฝั่งประชาธิปัตย์ก็ชัดเจนนะคะว่าไม่โหวตให้นายพิธาค่ะ นายชัยชนะเดชเดโช สสนครศรีธรรมราช
ประชาธิปัตย์ก็อภิปรายซัดก้าวไกลเหมือนกันบอกว่า
เรียกร้องให้คน อื่นโหวตให้แต่ทำไมไม่ยอมรับความเห็นต่าง ต่างจากเรา
ย้ำจุดยืนเหมือนเดิมใครคิดแก้ไข หนึ่งหนึ่ง

เราไม่สามารถสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เป็นนายกรัฐมนตรีได้ เพราะท่านมีจุดยืนต่างจากเรา
จุดยืนของท่านท่านมีจุดยืนในการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
จุดยืนพรรคประชาธิปัตย์เรามีความรักชาติสถาบันพระมหากษัตริย์
ผมและเพื่อนสมาชิกในนามพรรคประชาธิปัตย์
เราขอประกาศณสภาแห่งนี้ว่า
ใครก็ตามที่คิดจะแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง

ผมและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง ยี่สิบห้า ท่าน

และต่อต้านปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์แห่งนี้ให้ถึงที่สุดครับ

คือวันนี้มีประเด็นเรื่อง สิบสี่ ล้านเสียง ยี่สิบ ล้านเสียง
ล้านเสียงไม่ใช่เทวดาสิบสี่ล้านเสียงมันไม่ใช่เสียงทั้งหมด
จนหลายคนก็เลยกลับมานั่งคิดดูว่าเออสิบสี่ล้านเสียงในเลือกก้าวไกล
แต่อีกยี่สิบกว่าล้านเสียงเนี่ยที่ไม่ได้เลือกคือเท่ากับว่าฝั่งนั้นก็คือไม่ได้เลือก

ตอนนี้คนเริ่มเริ่มงงแล้วว่าเอ๊ะตกลงไอ้การเลือกตั้งนี่มันคือมันต้องคิดยังไงแล้วนะ
คือคือเขาคงมองว่าในส่วนของก้าวไกลพรรคเดียวเนี่ยคุณได้ปาร์ตี้ลิสต์สิบสี่ล้านเสียง ใช่ไหม อืม
แต่ถ้าคุณรวมเสียงข้างมากของคุณได้อีกพรรคเพื่อไทยไปด้วยเนี่ย อีกสิบ ล้านปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหมครับรวมพรรคอื่นๆด้วยเนี่ย ก็ รวมแล้วประมาณยี่สิบห้าล้านเสียงนายกรัฐมนตรี คนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่เรื่องเกี่ยว กับเรื่อง การกฎหมาย
แต่ว่าในซีกของคนอื่นหรือถ้าเอาพักอื่นที่ไม่ใช่ ก้าวไกล มันก็เป็นเสียงที่มันมากกว่าก้าวไกลอะไรอย่างนี้
เขาอาจ จะจะยกตรงนั้นมากกว่าว่าก้าว ไกลอาจจะจะมาบอก เสีย พรรคเดียว ไม่ได้ว่า เป็นเสียงส่วนใหญ่ทั้งหมดอะไรอย่าง นั้น ได้ชี้แจงไปในรอบแรกนะก็ ผมรู้สึกว่า สันนิษฐานที่ผมเคยมีอยู่ตรงกับที่บอก
ก็แล้วแต่สมการว่าใครจะคิดแบบไหนยังไงนะมันก็แปรรูปได้หมดอะ ประชาชนก็เลย
นะครับเอาฟังทางสวหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้สวที่ขึ้นอภิปรายเป็นคนแรกนะฮะ

หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภา

คุณพิทาให้เป็นนายก ซึ่งก็คือคุณหมอชนน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยใช่ไหมท่านประธาน คะสองเก้าแปด
ใช่ค่ะ รวมทั้งคนที่รับรองด้วยนะ ระวังนะ
นาย ชลน่านสีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรนี่คือการเสนอชื่อบุคคลที่มีลักษณะต้องห้าม ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
เกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติที่เมื่อวานนี้กรกตเพิ่งมีมติ
ในการยื่นเรื่องไปให้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อนะฮะ
หุ้นไอทีวี คุณประพันธ์เนี่ยบอกว่าคุณสมบัติต้องห้ามตรงนี้ที่กกตเนี่ย
ได้ชี้ชัดไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการส่งให้สารนูลเนี่ย
วินิจฉัยเพื่อให้คุณพิธาเนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่งเนี่ยนะครับ
แสดงให้เห็นว่าสมาชิกภาพของคุณพิธาสิ้นสุดไปแล้ว
เปรียบเสมือนการตรวจสอบว่าเรียนจบป หก หรือไม่
คุณย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าคุณเรียนจบไหม

เพราะฉะนั้น การที่ไปเสนอชื่อบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติ
เป็น บุคคลซึ่ง มี คุณสมบัติ ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา ขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ย นะฮะจะถือว่าคนคนนั้นก็ผิดด้วยนะครับ เรามีรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้เป็นต้นมา ท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติที่เคารพครับ
ท่านลองพิจารณาดูสิว่าการกระทำดังกล่าว ย่อมเป็นที่ระคายเคืองต่อเบื้องยุคลบาท เป็นสิ่งที่สภาแห่งนี้ มิบังควรที่จะกระทำเป็นอย่างยิ่ง
กรณีกฎหมาย ให้ศาลเป็นผู้วินิจฉัยนั้น
เป็นเรื่องที่คณะกรรมการกรกตเห็นว่า
คุณสมาชิกภาพของท่านสิ้นสุดแล้ว
แต่ท่านไม่ยอมรับไม่รู้ตัว
ตนต้องให้สมาชิกมาเข้าชื่อไปยื่นต่อศาลเท่านั้น
แต่ก่อนจะไปสมัคร ท่านมีคุณสมบัติไหม
ขัดต่อรัฐมนูลไหม ท่านต้องเซ็นเซอร์ตรวจสอบตัวเอง
ไม่ต่างอะไรกับท่าน ท่านจบม หกไหมครับ
ถ้าไม่จบม หก ก็สอบเข้ามหาลัยไม่ได้
ขณะที่นายคำนูนสิทธิสมานนะครับนี่เป็นหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภา
แล้วเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าการแก้ไขครั้งนี้เนี่ย
มีหลักสำคัญอยู่สามประการนะฮะก็คือหนึ่ง
ไปกระทบกับการดำรงอยู่ของพระมหากษัตริย์
สองเสมือนเป็นการแก้รัฐธรรมนูญทางประตูหลังเกี่ยวข้องกับบทคุ้มครองพระมหากษัตริย์
และสามเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและร่างที่ก้าวไกลเคยเสนอต่อสภาไว้เมื่อปีหกสี่
เป็นการนิรโทษกรรมกับผู้ต้องหาและจำเลยที่กระทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปโดยปริยาย
คุณคำนวณบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเคารพแนวทางการทำงานของพรรคก้าวไกลแล้วก็นายพิธา
ฐานะอันเป็นที่ เคารพ สักการะผู้ใดจะ ละเมิด มิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ไม่เพียงแต่เท่านั้น ครับ ในแนวทางการทำงาน ที่ระบุไว้ ความ คิดความ เชื่อ ของคนไทย จำนวน ไม่น้อยก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องการแก้กฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เขาไม่ได้เห็นว่า มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นเพียงกฎหมายมาตราหนึ่งเท่านั้น
แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและทางจริยธรรมที่สืบทอดมายาวนานของสังคมไทย
ที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน
การจะรักษามรดกวัฒนธรรมและจริยธรรมนี้ไว้ บนสังคมที่ก้าวไปข้างหน้า ควรจะทำไว้
นายสมชายแสวงการนะครับหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะครับขึ้นอภิปรายเหมือนกันนะครับ
เพราะการคิดแบบนี้ผิดหลักประชาธิปไตยนั่นคือพระเด็จการ
แล้วยังไปสร้างรัฐธิสุดโต่งในการครอบงำเยาวชน
ก็เลยเห็นว่านายพิธาไม่เหมาะสมในการเป็นนายกนะครับ
ทีนี้เราลองย้อนกลับไปดูในช่วงการ อภิปรายของคุณพิธากันหน่อยดีไหมคะของประเทศไทยควรที่จะม
อย่างที่บอกว่าฝั่งอีกขั้วหนึ่งฝั่ง๑๘๘เสียง
เขาก็ลุกขึ้นมาซัดเต็มที่ฟาดฟันเต็มที่

คุณพิธาริมเจริญรัฐ สสบัญชีรายชื่อพรรค ก้าวไกล แปดพรรคเหมือนที่ท่านเข้าใจเพราะ

มีการอธิบายสรุปในฐานะแก่นำแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
โดยบอกว่า รู้ ว่าที่สมาชิกทุกท่าน ยังเคลือบ แคลงใจในการ แก้ไข มาตรา หนึ่งหนึ่งสองพรรค นะครับในการ ที่จะเข้า สู่อำนาจ เข้า สู่ทำเนียบรัฐบ

คือการทำรงไว้ซึ่งสถาบัน
พร้อม เชื่อว่า เราไม่ ใช้ มาตรา หนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่อง มือทำลายล้าง กันและ เมื่อ เรา ยื่นเสนอข้อกฎหมายก็ไม่มีใครผูกขาด
และเราต้องยุติ การเอา สถาบันมาเป็น ประเด็นทางการเมืองชุดความคิดใดชุดความคิดหนึ่งก็ได้คนที่อา

เราต้องมาหาข้อยุติร่วมกันที่ไม่ใช่การปะทะกันบนท้องถนน
สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ไม่ใช่การลงมติเลือกนายพิธา

แต่เป็นการเลือกให้โอกาสกับประเทศไทย
และคืนโอกาสให้การเมืองไทย
สุดท้ายคุณพิทาบอกว่าอยากจะเสนอตัวเองเป็นฉันธามติใหม่
เป็นธรรมดาที่เมื่อสิ่งใหม่เกิดขึ้นมันจะ ต่อต้านกับ สิ่งเก่า ประชาชนผู้แทนราษฎรก็คือผู้แ
เราต้องหาจุดลงตัวที่ยอมรับด้วยกันได้
และ นี่จะเป็น ก้าวใหม่ของฉันทามติใหม่แล้วถ้าเรา พูดกันอย่างมีวุ

หรืออื่นๆมาหาข้อยุติร่วมกันโดยใช้กระบวนการในสภา
หรือกลไกทางประชาธิปไตยที่ไม่ใช่เป็นการประทะกันบนท้องถนน
เราต้องบริหารจัดการความเห็นต่างไม่ให้กลายเป็นความขัดแย้ง
ด้วยการปกป้องเสรีภาพในการแสดงออก
และทำให้เรามีระบบนิติรัฐ มีระบบกฎหมายที่ดี
มีกระบวนการยุติธรรมที่ทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกัน
พื้นฐานของประชาชนเจ้าของประเทศเป็นเป้าหมายหลักของรัฐ
และความมั่นคงของชาตินั่นก็คือความมั่นคงของประชาชน
ส่วนประเด็นการพาดพิงของนายประพันธ์คูณมีสวกรณีกกต.
มีมติส่งเรื่องการถือหุ้นสื่อไอทีวีให้สารรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ
คุณพิทา ก็ยืนยันกับ สมาชิกทุก คนว่าได้มี มติ นะครับ
ณวันนี้ สิบสาม กรกฎาคมเนี่ย
ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ยังคงมี คุณสมบัติสมบูรณ์แบบทุก ประการด้วยความชอบ ธรรม เมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกต่อ ศาลรั
ในการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แม้จะเป็นกระบวนการที่ ผมเองก็ ยังไม่รู้เลยว่าข้อกล่าวหาคืออะไรมีคำ สั่ง นะครับ
เห็นแค่มติกรกตผ่านทางสื่อมวลชน ยังไม่รู้เลยว่าสงสัยในประเด็นไหน
คนที่อยู่ในแวดวงทนายหรือตุลาการจะเข้าใจดี
มันจะมีสารเตี้ยในสภาแห่งนี้ไม่ได้
เพราะผมเองก็ยังไม่เคยได้ชี้แจงข้อกล่าวหากับกรกตเลยแม้แต่ครั้งเดียว
และการเลือกนายกในปีหกสองก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
แต่มันก็ไม่ได้กระทบต่อการเลือกนายกแต่อย่างใดนี่ครับ
ส่วนเรื่องการตรวจสอบไม่มีข้อกังวลเนื่องจากรัดกุมมาตลอด
ทั้งการยื่นปปชและคุณสมบัติของนายก
ถามทั้ง กรกต และปปช ทุกครั้ง ตั้งแต่ สมัยเป็นส ส. วิกฤตที่ ว่าการ ที่ไม่ใช่ กระบวนการในสภา

ก็ยังดีกว่าบางคนที่ไม่อยู่ในกระบวนการตรวจสอบเลย
ไม่ ว่าจะเป็นปปช หรือกก ต.การความเห็น ต่าง ไม่ให้กลาย เป็นความขัดแย้งด้วยการปกป้องเสรี มีเพื่อนๆที่อยู่ในแวดวงทนายนะครับแวดวงเกี่ยวกับตุลาการเข้าใจเรื่องนี้ดี มันมีศาลเตี้ยในรัฐสภาแห่งนี้ไม่ได้ครับ ผมยังไม่มีโอกาสแม้แต่ชี้แจงแม้แต่ครั้งเดียวเลย แล้วคราวที่แล้วปีหกสองก็มีเหตุการณ์แก็ตามบบนี้
ขึ้นก็ไม่ได้ทำให้กระทบการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เหรอครับผมยอมรับในการตรวจสอบไงครับมันก็ยังดีกว่าบางคนที่ไม่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นปปชหรือกกตด้วยตาม อ่า คือความจริงคุณ พิธาเองก็ ขึ้นตอบโต้ชี้แจง มีเพื่อนๆ ที่อยู่ใน แวดวง ทนาย
การอภิปรายของสสหรือว่าสวอยู่เป็นระยะนะ
ใช่ค่ะจริงของคุณชาดาเนี่ยก็คือตอบทุกประเด็นเลยนะ

อย่างคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนี่ก็ขึ้นเหมือนกัน
ที่หนักหน่อยก็จะเป็นเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ทั้งส สและส วเนี่ย ล้วนแต่บอกว่าในสามจังหวัด ชายแดนภาคใต้ การแก้ไข ปรับปรุง มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ถ้าเกิดคุณพิธาหรือว่าพระเก้าไกลเนี่ยประกาศเลยว่าจะไม่แก้แล้ว
เขาโหวตให้เลยนะ แต่พรรคก้าวไกลก็ยืนยันในที่ประชุมรัฐสภา
ถึงจุดยืน ว่านี่เป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินการแต่เขาก็มีเหตุผลของเขา
คุณวิโรธเองก็ขึ้นชี้แจงนะฮะคุณรังสิมันโรมก็ขึ้นชี้แจงนะครับ
อย่าง เรื่องการถูกพาดพิงเกี่ยวกับนโยบายทางด้านต่างประเทศ
หรือบางคนบอกโอ้โหนี่ไป ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านอะไรหรือเปล่านะฮะ
ทาง คุณรังสิมันโรมเองนะครับและคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรนะครับ
ก็ได้อธิบายบอกเรื่องต่างประเทศเนี่ยก็สำคัญ
แล้วต้องรีบเลือกคุณพิธาก็บอกต้องรีบเลือก
ให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
เพราะเดือนกันยายนที่จะถึงนี้จะมีประชุมสหประชาชาติ
แล้วถ้าสมาชิกในที่ประชุมจะพาดพิงไปถึงประเทศอื่น
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยยังไงควรระมัดระวังด้วย
เพราะเศรษฐกิจไทยขับเคลื่อนได้เพราะประเทศเพื่อนบ้าน
เรื่องแบ่งแยกดินแดนยืนยันว่าประเทศไทยจะเป็นรัฐเดี่ยว
และจะทำทุกทางผ่านทางการทูต ให้เป็นรัฐเดี่ยวที่ก้าวหน้า
ลดความมั่นคงทางทหารเพิ่มเพิ่มความมั่นคงทางอาหาร
และพัฒนาเรื่องสาธารณสุข
ยืนยันว่าก้าวไกลกับพักร่วมมีนโยบายที่ต้องการแก้ปัญหาเหล่านี้อยู่แล้ว
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก้าวไกล
วันนี้ก็ขึ้นอภิปรายนะฮะทั้งชี้แจงทั้งใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับ
โดยเฉพาะที่คุณคำนวณสิทธิสมานสวอภิปรายเอาไว้
เรื่องที่บอกว่าถ้าก้าวไกลเสนอให้มีการลดโทษยกเว้นเลิกหรือว่าจำคุก
เกี่ยวกับ ฐานความ ผิดหมิน ประมาทหรือ ว่าฐาน อื่น ใน ฐานะ อันเป็น ที่เคารพสักกา ระ
เกี่ยวกับเรื่องของสถาบันจะเกิดความวุ่นวาย
แต่คุณชัยธวัฒน์บอกนี่คือหน้าตาสังคมใหม่
แล้วก็ขออธิบายว่าไม่ใช่สังคมใหม่อันวุ่นวาย
แต่เป็นหลักสากลของนานาอารยประเทศ
เป็นการประกันเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน
ที่คุณคำนูล ตั้ง คำถามว่าการยกเว้นความผิดซึ่งรวมถึง มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ด้วยนั้น
หมินประมาทสถาบันเนี่ยไม่เคยเห็นเขาแก้แบบนี้กันมาก่อน
คุณชัยธวัฒน์บอกมีช่วงปี สองสี่เจ็ดหก เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
พักก้าวไกลไม่ได้เสนอกฎหมายใหม่ที่พิษดาร
แต่ไปถูก บางฝ่ายเนี่ยอธิบายตีความ จนน่ากลัวเกินไป
พระองค์ไม่ทรงกระทำอะไรในทางการเมืองหรือในทางปกครองด้วยพระองค์เอง มีผู้รับสนองพระบรม
ราชโองการทุกกรณี จึงทำให้องค์พระมหากษัตริย์ปลอดพ้นจากคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งปวง นี่คือความหมายที่แท้จริงของมาตรานี้ แต่ในภายหลังมันถูกตีความในทางการเมืองเกินเลยไปมาก หลังการชี้แจงของพรรคก้าวไกลนะครับ ประธานในที่ประชุมก็ให้โอกาสพรรคการเมืองอื่นๆนะครับ
อย่างพักเล็กพักที่ได้หนึ่งเสียงสองเสียงได้อภิปรายนะฮะ ค่ะ
มีสอสอที่อภิปรายนะครับคุณปรีดาบุญเพลิงจากพรรคครูไทยเพื่อประชาชน
คุณกริติทัศน์แสงธนโยธินจากพรรคใหม่ ทั้งสองคนก็ลุกขึ้นถามเลย
ขอถามความชัดเจนนี่แหละเรื่องแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ตกลง จะ แก้ หรือจะ เลิกหรือจะไม่แก้ จะ ได้ตัดสินใจให้ถู กว่าจะ โหวตให้หรือไม่โหวตให้ ท่านมี นโยบาย ในการปฏิรูประบบ สถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ สามารถก่อให้เกิดความขัดแย้ง ในสังคม นะครับ ในประเด็นที่ อาจะเอายังไง ค่ะเออ ขอถามว่าพรรคก้าวไกลยังจะดำเนินการเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่
ผมอยากจะถามท่านอย่างนี้ครับว่า ท่านเองยังมีนโยบาย
ในการที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่นะครับ
สองท่านมีนโยบายในการปฏิรูประบบสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไร
ที่จะไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคมขึ้นมานะครับ
ในประเด็นที่สามความอ่อนไหวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวันชาติก็ดี
จากวันวันเดิมไปเป็นวันใหม่ที่ที่มันจะมีปัญหานะครับ
และนโยบายอ่อนไหวต่างๆเนี่ยท่านท่านมีวิธีการจัดการสิ่งเหล่านี้อย่างไร ซึ่งก้าวไกลก็จะชี้แจงก็เหมือนกับในภาพรวมที่ทราบมาตลอดนะ เขาก็ยังยืนยันในหลักการของเขาทั้งสองพรรคนี้ก็เลยไม่ได้โหวตให้คุณ ค่ะ
พิธาเป็นนายกนะฮะ ยังมีอีกหนึ่งช่วงหนึ่งตอนนะคะที่เรียกว่า ปะทะกันดูเดือดเหมือนกัน เป็นการปะทะกันด้วยคำชี้แจงนะคะของคุณเสรีสุวรรณภานนท์สว พาดพิงคุณพิธาเรื่องปลุกปั่นเยาวชนจนคุณพิธาต้องลุกขึ้นชี้แจงคือคุณเสรีสุวรรณภานนท์เนี่ยลุกขึ้นอภิปรายบอกว่า หรือฮะ
นายพิธาไม่ควรได้รับการเสนอชื่อด้วยซ้ำ
โดยมีเหตุผลสำคัญใน ฐานะเป็น สมาชิก วุฒิสภาว่าสำคัญในช่วงสี่ปี ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
สวถูกกล่าวในถ้อยคำที่รุนแรงมาตลอดว่าไม่เคารพประชาชน

แต่ต้องแยกเรื่องการทำหน้าที่สวจากเสียงประชาชน

บุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี
ต้องไม่มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม
ในเมื่อวันนี้นัดประชุมรัฐสภา
ก็มีกระบวนการที่ให้ประชาชนออกมาแสดงทั่วประเทศ
ออกทาง สัญลักษณ์แบบนั้นนะคะ ก็กลัวจะเข้าใจผิดว่าวุฒิสภา ไม่ให้ความเคารพ เสียงของ ประชาชน แต่ถ้าเลือก โดยไม่คำนึงถึงเรื่อง คุณสมบัติที่ มีความ ปรากฏ ชัดไปแล้ว ก็เท่ากับผิด รัฐธรรมนูญ และยืนยันหลักการ สำคัญ ว่าผู้นำ ประเทศมีการกระทำที่ผิดต่อ กฎหมายมากมาย สร้างเสรีภาพ แนวคิดหรือดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หรือพรรคการเมืองที่เข้า มาบริหาร ประเทศต้อง มีความรับผิดชอบ ต่อบ้าน เมือง ต่อพี่น้องประชาชนครับ
ต้องมีพฤติการชัดเจนที่จะไม่กระทำการลบหลู่ดูหมิน
ปกป้องไม่เชิดชูสถาบัน
ช่วงสี่ปีที่ผ่านมามีการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายมากมาย
สร้างเสรีภาพแนวคิดให้เด็กเยาวชน ประชาชนทั่วไปในแนวทางที่ผิด
มีการเสนอ แนวคิด ต่างๆให้มีการกระทำละเมิด จาบจ้วง สถาบันยุยงปลุกปั่นไม่ได้หรอกครับ เขา มีความคิดเป็นของตัว
ซึ่งก็ ไม่เคย เห็นนายพิ ธาออกมาปกป้อง หรือ ห้ามปราม ในสิ่งเหล่า นี้ เขาเข้า ถึงข้อมูลได้เยอะกว่า คนรุ่นเราพฤติกรรม ที่เกิดขึ้น
ไม่มีส่วนการกระทำการเรื่องเหล่านี้ไม่เห็นเลย
ผมไม่ได้พูดเอง พอพูดถึงประเด็นนี้จบปุ๊บคุณพิธาก็เลยขอใช้สิทธิพาดพิงแล้วก็ชี้แจงค่ะ ออกมารับ เยาวชนคนหนุ่มสาวสมัยใหม่นี้นะครับ ยุยงปลุก
ปั่นไม่ได้หรอกครับ เขามีความคิดเป็นของตัวเอง เขาเข้าถึงข้อมูลได้เยอะกว่าคนรุ่นเรา
พฤติกรรมที่เกิดขึ้นที่ไปยุโยงส่งเสริมเด็กเนี่ยนะครับ
หรือให้เด็กกระทำการใดนะครับผมไม่ได้พูดเองท่านประธาน
ท่านไปเปิดคลิปดูนะครับ มีเด็กที่ถูกยุยงออกมาพูดเองครับ
ออกมารับสารภาพเองมันเกิดจาก ที่เขาทำไปเนี่ยนะครับ
มีพรรคก้าวไกลนะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ
มันปรากฏในคลิปนะครับท่านก็ต้องไปดูเองด้วยนะครับ
เรื่องคลิปอะไรพวกนี้สมัยนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี
ใครจะทำคลิปอะไรขึ้นมาก็ได้เนี่ยมันยังไม่ได้รับการตรวจสอบ
ถ้าเป็นผมเวลาจะพูดอะไรแบบนี้ในทางกับการที่อาจจะทำลายผม

ว่าเป็นข้อเท็จจริงสักเท่าเพียงใด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกพูดไว้เนี่ยมันถูกบันทึกไว้หมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คนที่จะเป็นผู้นำได้
ต้องมีวุฒิภาวะพอในการตรวจสอบว่ามันจริงไม่จริงจะอย่างไร
แต่ยังไงก็ดีครับก็จะทำตามคำแนะนำท่านครับ
แล้วเดี๋ยวจะลองไปศึกษาดูแต่ผมเชื่อว่าไม่เป็นความจริงนะครับ

ท่านประธานครับนิดเดียวครับไม่ได้ต่อโต้ตอบโต้กันนะครับ
เพียงแต่จะกราบเรียนว่าท่านก็ต้องไปดูด้วย
แต่ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาอยู่ในสายตาท่านตลอดนะครับ

ผมไม่แน่ใจว่าท่านจะรู้ได้ยังไงว่าสายตาผมเป็นยังไงครับ

โอ้โห ช็อตต่อช็อตแบบไม่เว้นเลยอะ คือคุณพิธาก็ลุกขึ้นตอบโต้ตลอดทั้งวันอยู่เหมือนกัน
คือต้องบอกว่าท่าทีเนี่ยไม่ได้ก้าวร้าวใส่กันนะคะแต่ถ้อยคำมันชัดเจนมาก
มันเป็นคำพูดถ้อยคำที่เชื่อดเฉือนกัน
แต่สุดท้ายก็อย่างที่ทราบผลโหวตที่ออกมาคุณพิธาเสียงยังไม่ถึง

หลังจากที่มีการแจ้งผลการนับคะแนนเรียบร้อย ดูบรรยากาศกันหน่อย
หลังจากที่ประกาศผลไปแล้วใช่ไหมคะ

เอาลองดูนะฮะ ปิดประชุมครับ
นี่คือบริเวณโซนที่นั่งในที่ประชุมรัฐสภาของพรรคก้าวไกล

สัญญาณว่าปิดการประชุมทราบผลเรียบร้อย
คุณพิธากับบรรดาสมาชิกพักก้าวไกล
สสพักก้าวไกลก็โบกไม้โบกมือให้กับสื่อมวลชน

แต่ว่าท่าทีที่เห็นหลายคนทำเหมือนกันหมดเลย

มันมีนัยยะนะในความกดดันในความต่างเนี่ย
คือสื่อมวลชนเนี่ยเขาจะมีที่อยู่ด้านบน

เสียงเพลงที่ท่านได้ยินเนี่ยทางที่ประชุมรัฐสภา

ตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะนี่ทีมข่าวเราเอาเพลงไปใส่เพื่อบิ้วอารมณ์เหรอหรือยังไง หลังจากนั้นก็ทยอยกันเดิน ออกจากห้องประชุมนะฮะ ก็ทุกพรรคแล้วครับทั้งก้าวไกลด้วยเพื่อไทยด้วยนี่ตอนที่ กำลังเดิน
ออกนะฮะนี่คุณวิโรธนี่หอบข้าวหอบของมาเยอะเชียว
หรือออกทางประตูด้านหลังก็มี
นี่คุณพิธานะฮะ
ก็ ชูนิ้วโป้งโบกไม้โบกมือให้กับสื่อมวลชนเหมือนกัน

เมื่อสักครู่จะเห็นทางนู่นเพื่อไทยอาจจะออกประตูด้านหลังนู้น

ผมเห็นคุณวิสารดีเตชะธีรวัตรตอนก่อนหน้านั้นที่เดินออกไปนะฮะ
หลังจากนั้นแต่ละพักก็คงจะต้องแยกย้ายกันไปแหละว่าจะเอายังไงกันต่อ
ใช่ไหมโดยเฉพาะก้าวไกลกับเพื่อไทย ค่ะ

ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปช่วงที่มีการนับรวมคะแนนอยู่เนี่ยนะฮะ

แล้วก็ช่วงมีการทักท้วงกันต่างเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่จะเห็นคุณพิธาเนี่ยลุกขึ้นไปยืนพิง
คุณพิธาเนี่ย ไปยืนพิงบริเวณที่นั่งประชุม
แล้วมีสีหน้าเคร่งเครียดเล็กน้อย นะ
ตอนนั้นยังไม่รู้ผลยังรอการตรวจนับคะแนนอันนี้ตอนเดินออกแล้ว ตอนเดินออกแล้วนะฮะ ค่ะ
ไปดูบิ๊กป้อมเลยนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในโซนที่นั่งของพรรคพลังประชารัฐ ค่ะ
จะเห็นบรรยากาศระหว่างการประชุม ก็นั่งอยู่ใกล้ๆกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสของพรรค นะฮะ พลังประชารัฐนี่คือโหวตไม่เห็นชอบนะ
กำลังมีเสียงของการ การทักท้วงเรื่องการโหวตการ ลำดับอะไรพวกนี้อยู่นี่นะฮะ
อันนี้บรรยากาศนะฮะที่ เอามาฝากกัน อันนี้ด้านในนะด้านใน ค่ะ ส่วนบรรยากาศที่ด้านนอกนะคะที่ศูนย์ราชการเกียรติกายอย่างที่รู้กันว่าเขามีการนัดกันแต่เมื่อวานแล้วเนาะ
ช่วงบ่ายเนี่ยมีมวลชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลทยอยเดินทางเข้าพื้นที่ที่มีการจัดเอาไว้ให้อย่างต่อเนื่อง อากาศวันนี้ต้องบอกว่าร้อนมากนะคะ สามสิบแปด อ่า อืม
องศาได้อะ แต่ทุกคนก็ไปปักหลักฟังการอภิปรายแล้วก็ลงมติโหวตนายกผ่านเครื่องขยายเสียงอย่างใกล้ชิด แล้วมันมีคุณป้า
ท่านเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เมื่อกี้เขาตำส้มตำกันด้วยเหรอ เสบียงเสบียง เอาแม่อยู่ทั้งวัน

เดินนี่ท่านนี้ท่านนี้เธอเดินเข้าไปหาตำรวจสภาบอกว่า

อยากจะมาเจอคุณพิทาสักครั้งในชีวิต
เพราะอยากจะยื่นเอกสารร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับการประกอบอาชีพหน่อย
นี่ตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อนป้าประสบปัญหาเศรษฐกิจ
หนังสือไปหลายครั้งแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย

แต่สุดท้ายตำรวจก็บอกให้คุณป้าเก็บเอกสาร
แล้วก็ขอเจรจาไม่อนุญาตให้เข้าในพื้นที่รัฐสภา

เครียดอยู่ตอนนี้เครียดอยู่ เก็บไว้ดีๆก่อนว่าแต่ตอนนี้เขายังไม่อนุญาตให้เข้านะครับ เพราะว่า

อยากขอ เขา ออกมาอย่างนี้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่กระทรวง เครียดตอนนี้เครียด

ด้วย พิธาช่วยหน่อย ช่วยคนกำลังใจจาง แต่ตาบ่ได้เหลือใครนะ แต่เราก็ชอบเขา ป้าเก็บเอกสารเดี๋ยวมันหายเก็บ

เอาคนเก่ามาเป็นนายกทำไมคน

พิธาช่วยหน่อยช่วยคนใกล้ตายหน่อย

อยู่ระหว่างเพราะมันบ่ายโมงสิบนาทีเองยังอภิปรายกันอยู่เลยนะคะ

อย่างที่บอกตำส้มตำ

ด่าทอด้วยความไม่พอใจด้วยเหมือนกัน
สถานที่ตรงนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาจัดให้ทาง
ผู้ที่จะมาติดตาม ดูการโหวตเลือกนายกเนี่ย
ได้มารวมกันอยู่ตรงนี้ อ่า นี่ฮะอากาศ
มีบางคนที่เป็นลมก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ

จากนั้น สิบห้านาฬิกามันมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้น
ขณะที่ผู้ชุมนุมคนหนึ่งกำลังฟังสวอภิปรายคุณพิธาอยู่

เออไม่ลุกไม่พอใจอะไรกัน

นี่ฮะเดินเข้าไปเตะกรวยแล้วก็ปลาป้ายทิ้งมวลชนที่เห็น
เขาเลยเข้าไปทำร้ายผู้ชายคนนั้นเลยนะฮะ
แล้วต้องมาช่วยกันกัน
ในการร้องทุกข์ ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันการแก้ประชาชนทุกคนนั้นมีสิทธิ์การร้องทุกข์ ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนี่แหละภาวะอาการเครียดของการที่

แล้วถ่ายทอดสดพร้อมกับทีวีรัฐสภาออกมาให้ดูไง

คือคนเยอะด้วยอากาศร้อนด้วยนึกออกไหมค

แล้วพอไปไปปลาไปเครื่องอะไรพวกนี้

มันก็เลยมีการกระทบกระทั่งกันเกิด
ขึ้น เอาทีนี้ตอนที่เริ่มโหวตแล้ว
อ่าเป็นรายคนนะฮะ ทีละคนทีละคนนี่ฮะ ดูบรรดาด้อมส้มกองเชียร์ อ่า จังหวะที่มันก็จะ
มีทั้งเห็นชอบครับ ไม่เห็นชอบครับ ค่ะ พอไม่เห็นชอบปุ๊บอะเห็นชอบปุ๊บเฮ้ พอไม่เห็นชอบปุ๊บเราต้องรีบเซ็นเซอร์เสียงทันทีนะคะ งดออกเสียงอย่างเงี้ยใช่ไหม

พิมพการ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นายพิชัยชมพูพล ไม่เห็นชอบครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นายพิเชษฐ์ เห็นชอบครับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า นายพิบูลมัชกิจประการ ร้อยแปดสิบสอง นางพิมพการพลสมัคร
นี่บรรยากาศนะความจริงเขามองจอโปรเจคเตอร์ใหญ่กันนะ
ก็จะเหมือนกับที่ทุกคนได้เห็นกันที่ถ่ายทอดสดทางออนไลน์นั่นแหละค่ะ
ที่ว่าจะเป็นขึ้นหน้าจอเนาะว่าขานชื่อใครแล้วก็โหวตเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงยังไง
เห็น ชอบตาม มติของ ประชาชนบรรยากาศเหมือนกำลังดูยิงจุดโทษอยู่

สุดท้ายก็นั่นแหละนะฮะ
ตอนหลังก็ผลคะแนนมันก็ออกมา
พอรู้แล้วว่าไม่ถึงสามเจ็ดหกแน่
ก็เริ่มมีฝนตกลงมาด้วยบรรยากาศก็เลยผ่อนคลายความร้อนลงมาหน่อย

เอามีอีกท่านหนึ่งในวันนี้มาตั้งแต่เช้านะฮะ

บอกมาขอขอมาติดตามใกล้รัฐสภาหน่อยมาเชียร์คุณพิธาด้วย

คุณพ่อคุณเอ๋ปารีนาใช่ไหมคุณทวีไกรครุป

นี่คุณทวีไกรคุปนะฮะอดีตสสรัชบุรีคุณพ่อของคุณปรินาไกรคุปนะฮะ
ซึ่งลูกสาวก็เป็นอดีตสอสอเหมือนกัน
ใส่เสื้อสีออกส้มเนี่ยนะฮะมาที่หน้ารัฐสภาวันนี้
บอกออกมาจากบ้านที่ราชบุรีตั้งแต่ตีสี่นะอรัชพร

กะมาเชียร์ตั้งแต่เปิดสภาเลยเก้าโมงครึ่ง
มีคนขับรถมาให้ไม่ได้ขับเอง

ส่วนตัวเนี่ยคุณทวีบอกว่ามองว่าคุณพิธาเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะได้รับเสียงสวรรค์จากประชาชนมาแล้ว
ไม่ใช่มาจากการจัดตั้ง แล้วไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะไรด้วย
ขณะที่ประเด็นเรื่องการเตะสกัดจากภาครัฐ
มองว่ากรกตเป็นเพียงคนแค่กลุ่มเดียว
แต่ไม่ฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าที่วันนี้ไม่ผ่านเนี่ยนะ
ถ้ามีการโหวตอีกคุณทวีบอกเดี๋ยวก็จะมาอีก

โอกาส ทำงานตามที่เขาได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศ ที่สำคัญ พรรคก้าวไกล มา
อันดับหนึ่งด้วยคะแนนเสียงอันดับหนึ่งนะครับ เป็นเสียงจากสวรรค์ เอาไปที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีการขานชื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วเสร็จเนี่ย

ตึงเครียด นี่เย็นเย็นค่ำแล้วเนี่ย
เพราะขอนแก่นกลุ่มดาวดินเขานัดกัน
ดาวดินสามัญชนพร้อมประชาชนและนักศึกษาที่มาร่วมสังเกตการณ์นะคะ
คือสีหน้าท่าทางเขาชัดเจนเลยค่ะหลังจากรู้ผลโหวตนายกวันนี้
คือไม่พอใจกับผลคะแนนที่พิธาแพ้โหวต
แล้วก็เลยร่วมใจกันจุดเทียนแบบนี้
เขาเรียงเป็นตัวอักษรนะคะพี่อุ๋ย
เอาไว้ใช้แสดงความเสียใจเวลามีคนตายค่ะ

ไม่รู้หมายถึงใครนะแล้วก็ยืนไว้อาลัยให้กับ
คะแนนเสียงที่ไม่เห็นด้วยพร้อมเปิดเพลง

อื้อหือ
ลัยถึงสิ่งที่จากไป วันนี้สิ่งที่จากไปสำหรับสัง
คมไทยคือโอกาสต่างๆที่มันเสียโอกาสไปมากเลยนะครับผม
นายวุฒิรักษ์แพงตาแก้วหรือว่าไก๊อดีต

ซึ่งเป็นกลุ่มแก่นำในการจัดกิจกรรมวันนี้บอกว่า
ผลที่ออกมาเอาจริงก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดการณ์ไว้นั่นแหละ

แต่ขอชื่นชมสสพักร่วมทั้ง แปด พักที่ลงมติกันแบบไม่แตกแถวแน่วแน่มั่นคงจริงๆ
ส่วนผลโหวตของสวเอาจริงไม่ได้แปลกใจเลย
แต่ผิดหวังมากกว่ากับสวที่งดออกเสียงกันมากขนาดนั้น
แล้วอ้างว่าที่งดออกเสียงคือการไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แต่กลายเป็นส่งผลให้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
อยากจะบอกว่าอยากให้สวเห็นแก่ประเทศชาติและเคารพเสียงของประชาชนให้มากกว่านี้
ส่วนการโหวตอภิปรายครั้งที่สองในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ก็ยังคงคาดหวังว่านายกรัฐมนตรีคือพักเก้าไกล
หวังว่าผู้ใหญ่จะให้โอกาสคนรุ่นใหม่ได้เข้ามากำหนด อนาคต ของประเทศบ้าง มีความเตรียมพร้อมอยู่แล้วมันก็เกิดความผิดหวังนะครับ แล้วก็สำคัญกว่านั้นคือ เราก็คาดหวังว่า
ผู้ใหญ่จะให้โอกาสคนรุ่นใหม่หรือว่าคนทุกรุ่นได้กำหนดอนาคตของเขาเองนะครับหรือว่าได้เคารพตามเจตนารมณ์ของประชาชนก็คาดหวังว่าสวทุกท่านนะครับรวมไปถึงสมาชิกรัฐสภาสสด้วยนะครับ จะเคารพว่าพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคเนี่ยเขารวมเสียงกันได้ถ้าเกิดว่าท่านไม่ยอมรับ
ประชาชนท่านมาอ้างนู่นนี่นั่นอ้างความชอบธรรมอ้างกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่ามันเป็นการถ้าเป็นภาษาแรงๆคือแถครับ
ส่วนบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
แก่นำด้อมส้มก็รวมตัวให้กำลังใจคุณทิม
โดยมีการใช้รถกระบะแล้วก็มีป้ายแนบข้างเขียนว่า
รวมพลคนรามเปิดลำโพงให้ประชาชนได้ฟังเสียงการโหวต
คะแนนนายกรัฐมนตรีไปพร้อมกัน

สมาชิกเครือข่ายรามก็ขึ้นพูดปราศัยบนรถกระบะ
บอกว่าเสียใจที่คะแนนโหวตทำให้นายพิธาไม่ได้เป็นนายกคนที่ สามสิบ
และขอทุกคนช่วยกันประกาศโพสต์ลงโซเชียลว่าเรายังต้องการนายพิธา
นายนันทพงศ์บอกว่าถึงเสียงโหวตจากสวจะได้ไม่กี่เสียง
แต่เชื่อมั่นว่าครั้งต่อไปสวจะโหวตให้นายพิธา
เพราะประชาชนจะช่วยกันกดดันสวเหล่านี้
แต่สุดท้ายแล้วถ้าสวยังเฉย
ประชาชนก็จะทำหน้าที่ออกมาชุมนุมเรียกร้อง
ตามถนนหรือสถานที่ต่างๆตามสิทธิและ เสรีภาพ ประชาชนคงต้องช่วยกันนะครับช่วยกันทุกทางนะครับช่วยกัน ยังมีความหวังครับยังมีความหวังว่าสุดท้ายแล้วสวนะครับก็จะต้องมาโหวตให้กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเหมือนที่ผมได้พูดไปบนเวทีเมื่อกี้ว่า ประชาชนคงต้องช่วยกันนะครับช่วยกันทุกทางนะครับช่วยกันกดดันสวเหล่านี้หากสว ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองตามตามฉันทามติของประชาชน
ในสภานะครับสุดท้ายแล้วประชาชนก็คงไม่มีทางเลือกอื่น
นั่นคือการออกมาชุมนุมเรียกร้องนะครับบนท้องถนน

ไปดูเพิ่มเติมหน่อยนะฮะที่เชียงใหม่

มีคนไปรวมตัวกันที่ประตูท่าแพรนะฮะ
ร่วมกันเขียนรายชื่อโอ้โหดูสิฮะยาวเหยียด
เขาบอกนี่คือรายชื่อของสว
ค่ะ กี่คนแล้วเนี่ยคุณรัชพร หลายคนเลยนะ อ่า ก็ ร้อยกว่าคนเกือบสองร้อยนะ
สองร้อยกว่าใช่ไหม ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เขียนใส่ผ้าดิบตรงนี้เสร็จนะครับเอาไปขยำวางลงพื้น
ราดน้ำมันจุดไฟเผาเลยนะ เออนี่ฮะ นั่นไง
แล้วมีการสาดเกลือสาดพริก ใส่ลงไปในกองเพลิงเพื่อจะเผาไปด้วย
อันนี้พิธีกรรมแล้วเหรอคะ เขาบอกสาบแช่งกันเลยนะ
เผาพริกเผาเกลือใช่ไหม นั่นไงโดยผู้ที่มารวมตัวตรงนี้เนี่ยบอก
สวไม่เคารพเสียงประชาชน นี่เกลือนะฮะ

ไปดูที่อุบลราชธานีนะครับ กลุ่มด้อมส้มก็มารวมตัวกันนะครับ
จัดกิจกรรมเดินหน้าสู่ชัยชนะรัฐบาลประชาชน ความจริงก็มาตั้งแต่เช้านะฮะ
ทีนี้พอผลออกมาเนี่ยผลไม่เป็นใจนะครับคุณพิธาไม่ได้เป็นนายก
ก็ทำให้ผู้ที่มารวมตัวกันไม่พอใจนะครับถึงกับประกาศว่า
เดี๋ยวจะออกไปกดดันเคลื่อนไหว เพื่อจะกดดันสสแล้วก็สวให้โหวตให้คุณพิธาเป็นนายก
ค่ำวันนี้ก็รวมตัวกันเขียนข้อความลงแผ่นป้ายไวนิวนะฮะ
เพื่อให้กำลังใจคุณพิธาให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบในการโหวตครั้งต่อไป
นี่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่สี่แยกช้างตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
วันนี้ก็มีคนมารวมตัวกันนะครับแสดงสัญลักษณ์ด้วยการจุดเทียนไว้
ให้กับสวที่ไม่โหวตให้คุณพิทาเป็นนายก
เขียนบรรยายความในใจลงกระดาษ
ก็มีตำรวจสพเมืองนครนายกแล้วก็ฝ่ายปกครองเนี่ย

ตัวแทนผู้ที่มาชุมนุมบอกว่าวันนี้
ที่มากันเนี่ยเป็นกลุ่มสมาชิกพักก้าวไกล

ทุกคนรู้สึกผิดหวังที่สวไม่โหวตเลือก
ให้คุณพิทาเป็นนายกเหมือนเป็นการดูถูก
เสียงประชาชนยืนยันว่าหลังจากนี้
กลุ่มของพวกเขา จะเป็นกำลังใจ
ให้คุณพิธาและพักก้าวไกลตลอดไป
เลือกนายกแล้วพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ทีนี้เนี่ย แม้วันนี้ก็มาทางหนักมาทางสวแต่เมื่อวาน